ไม่น่าเชื่อนะถ้าอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย

แต่ตำรวจบอกว่าเชื่อว่ายังอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ?
แล้ววันนี้มีมีรายงานข่าวบอกว่า
มีคนติดต่อมายังพบตรว่าเสียแป้งจะขอมอบตัว

วันนี้พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าชุดไล่ล่าเสียแป้งนาโนต
นักโทษชายที่หนีออกจากเรือนจำ นครศรีธรรมราชนะฮะ
แต่ว่าตอนที่หนีเนี่ยตอนนั้นออกไปโรงพยาบาลนะครับ
ยืนยันว่าขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังไม่มีนโยบายที่จะยุติภารกิจในการไล่ล่าตัวเสียแป้งนะครับ
เนื่องจากบุคคลคนนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
มีพฤติกรรมในการหลบหนีจากโรงพยาบาลในฐานะนักโทษชาย
แล้วก็ใช้อาวุธสงครามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยไปเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อประชาชนที่ไปเจอนะฮะ
ล่าสุดเมื่อสองวันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ช่วยผบตรนะฮะ
บอกว่ามีชายปริศนาติดต่อมายังพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.
ว่าเสียแป้งจะเข้ามอบตัวจะขอมอบตัว
เพราะฉะนั้นนี่อาจเป็นเหตุบ่งชี้ว่าเสียแป้งเนี่ยยังอยู่บนเขาบรรทัศน์นั่นแหละ
แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยโดยพบตรได้รับการติดต่อมา
แต่ว่าเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบความชัดเจนก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเรื่องมีคนติดต่อมาว่าเสียแป้งจะขอเข้ามอบตัว
อันนี้ไม่ใช่กระแสข่าวไม่ใช่ข่าวโคมลอยนะฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตำรวจเขาบอกเดี๋ยวเขาขอตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่า
คนที่โทรมาหาพบตรเนี่ยแล้วบอกว่าเสียแป้งจะขอเข้ามอบตัวเนี่ย
ใช่ของจริงหรือเปล่าหรือใครจะโทรมาแกล้งโทรมาป่วนหรือเปล่า
พลตำรวจโทอิทธิพลบอกว่าจากปฏิบัติการไล่ล่าแล้วก็หาหลักฐานต่างๆในขณะนี้
พบว่าเสียแป้งยังหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
เพราะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวันที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ยี่สิบสอง ตุลาคม
นี่ตามภาพซ้ายมือ ออกมาช่วงเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะ จากนั้นเนี่ยตีสองตีสาม ก็ไปถึง บริเวณน้ำตกตนเต๊ะ
แล้วก็ขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์ไปทันที ในฝั่งบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ประกอบกับจากการสอบพยานวันแรกคนที่พาเสียแป้งขึ้นเขาบรรทัศน์เนี่ย
แล้วหลังจากเกิดเหตุปะทะบนเทือกเขาบรรทัศน์กับเจ้าหน้าที่ ก็คือช่วงวันที่แปดพฤศจิกายน
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพลิงพักของเสียแป้ง
ไปเจอแมกกาซีนปืนอีกห้าอัน
ทำให้เชื่อได้ว่าต้องมีคนคอยส่งอาวุธและเสบียงให้กับเสียแป้ง
ส่วนความเป็นไปได้ว่าเสียแป้งเนี่ย
จะหนีออกจากพื้นที่เขาบรรทัศน์หรือยัง
มันก็พอจะมีความเป็นไปได้บ้าง
แต่ยืนยันว่าหลังจากยิงปะทะตำรวจปิดเส้นทางลงเขาบรรทัศน์ทุกช่องทาง
พร้อมกับประสานทุกหน่วยงานทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจ
ให้ปิดล้อมพื้นที่เชิงเขาโดยรอบรวมทั้งหมู่บ้านต่างด้วย
เพราะฉะนั้นยังไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าเสียแป้งจะหนีลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
เพราะว่าหลายคนก็วิเคราะห์ว่าบางทีก็โอ้โหวันที่หนึ่งวันที่สองหลังจากปะทะกันก็ลงไปแล้วมั้ง
เผลอตั้งแต่วันแรกแหละตอนที่ยังไม่ทันปิดข้างล่าง
แต่ว่าทางตำรวจเขายืนยันว่าปะทะกันวันแรก

ด้านพลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันเช่นกันนะครับว่าเมื่อสองวันก่อนมีคนติดต่อมายัง

ว่าเสียแป้งเนี่ยจะขอเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่ขอยืนยันว่าบุคคลที่ติดต่อมาคนนั้นเป็นใคร
แล้วบุคคลที่จะขอเข้ามอบตัวเนี่ย

ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อที่จริงกันอยู่
ทางญาติหรือว่าเป็นตัวคุณตัวคุณแป้งเอง ขอให้ทางตรได้ตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ข้อมูลหลายกระแสเนี่ยได้ออกมาอย่างที่ท่านผู้ช่วยแมนได้บอกแล้วว่ายังไม่มีข้อบ่งชี้ในเรื่องของการลงมาจากเขานะครับ อ่าหรือว่ายังไง
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะฮะเราก็ลองถามทางฝั่งญาติของเสียแป้งนาโนดนะครับว่าเออตก
เนี่ยจะเข้ามอบตัวจริงหรือเปล่านะมีคนติดต่อไปจริงไหม หรือมันสิบ สิบสี่วันแล้วน้องมิ้นมันอยู่ไม่ไหวแล้วบนบนเขาบรรทัดอย่างเงี้ย มอบตัวดีกว่า อาหารหมดอาวุธหมดอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะเต็มกลืนแล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะ เออไหน

ส่วนใหญ่ทางฝั่งญาติของเสียแป้งเนี่ย

แน่นอนว่าเขาก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องเหล่านี้

เอ้า รู้ความเคลื่อนไหวเสียแป้งติดต่อกันอยู่

เราเคยได้สัมภาษณ์พี่ชายของเสียแป้งนะฮะ
ก็คือคุณกสิชาติทองด้วง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์เลยนะ

พี่ชายของเสียแป้งเนี่ย

จะแอบส่งเสบียงช่วยเหลือน้องในการหนีอยู่หรือเปล่า
แต่เขาขอยืนยันว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่ได้ช่วยน้องในการหลบหนีเจ้าหน้าที่เลย
ประเด็นกระแสข่าวเรื่องการจะมอบตัวนั้น
ตัวของคุณกสิชาติบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
เพราะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องเสียแป้งน้องชายหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เขาก็ติดต่อน้องชายเขาไม่ได้เหมือนกัน
มารู้ข่าวว่าเอาไปปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเขาบรรทัศน

ค่ะเขาบอกบางทีไม่ได้ติดต่อครอบครัว

ภาพที่เป็นภาพเสียแป้งเหมือนเลี้ยงปาร์ตี้ฉลองกันอะ
ที่อยู่กันเป็นหมู่คณะภาพหมู่สิบห้าคน

ซึ่งก็คือผู้ใหญ่ปูคว้าสุดเสื้อสีขาวคนนั้นแหละค่ะ
วันนี้คุณออสซี่ดนรวีทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้สัมภาษณ์เปิดใจผู้ใหญ่ปูเป็นที่แรกนะคะ
เพราะตอนนั้นมีข่าวว่าอุ้ยพอหนีขึ้นเขาปุ๊บเลี้ยงฉลองเลยเหรอ
กระทั่งไปยืนยันกันชัดเจนแล้วว่ามันภาพตั้งนานแล้วก่อนที่จะก่อนจะติดคุกด้วยซ้ำ
ใช่ วันนี้ผู้ใหญ่ปูยอมเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลย
บอกว่าแป้งไม่มอบตัวง่ายหรอก
เพราะว่าแป้งวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว เหรอ
ผู้ใหญ่ปูบอกแป้งไม่มอบตัวง่ายหรอก
นี่คือนายสมชัยสิงหวงหรือว่าผู้ใหญ่ปูนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดในตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
วันนี้เนี่ยเปิดใจคุณออสซี่ดนรวี บอกว่ารูปที่ปรากฏออกมาเหมือนที่พี่อุ๋ยบอก
นู่นงานเลี้ยงที่บ้านเสียแป้งตั้งแต่ปีหกสองนู่นนะ

ตอนนั้นก็ไปร่วมงานในฐานะที่นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเกือบยี่สิบปี
แล้วก็สนิทสนมกันพอสมควรเลยแหละ
จนกระทั่งเสียแป้งถูกจับแล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำนครศรีธรรมราช

พอมารู้ข่าวว่าเสียแป้งแอบหนีจากโรงพยาบาลแล้วไปซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ไปอย่างที่ข่าวนำเสนอไปนั่นแหละ
การไปอยู่บนเทือกเขานั้นได้เนี่ย
ต้องมีคนให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วอยู่คนเดียวไม่ได้
แถมเสียแป้งเองเนี่ยก็เป็นที่รักของชาวบ้านด้วย
ในทางกลับกันนะอันนี้ผมพูดแบบแมนเลยนะ
อันนี้ผู้ใหญ่ปูพูดนะบอกคุณนอสซี่ผมพูดแบบแมนเลยนะ

เอางี้เลยนะเอาว่ากันตรง

กระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าเสียแป้งติดต่อขอมอบตัวกับผบตรเนี่ย
ถ้าถามผมในฐานะคนที่สนิทสนมกันมารู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปี

คนอย่างแป้งไม่มอบตัวหรอก

ถ้าตัดสินใจแล้วเขาจะไปให้สุด

ไม่ว่าแกจะเข้าหมอบตัวไหม ไม่รู้ความคิดผม ถ้าความคิดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าหมอมัน
หรือว่าความคิด ว่านะไม่ ไม่เหรอใส่ตัวให้คิดไปนั่น ก็ไม่ยอมของเขา

คิดไหมว่าที่ลบนี่ในทุกวันนี้เพราะว่าชาวบ้านที่รักคน

ที่ลบได้ตัวเนี้ยจะมีชาวบ้านกันที่คอยดูแล

แต่ถ้าเป็นผมมันก็ผมก็ต้องรู้เลยถ้าผมรู้